ส่วนเรื่องนี้ค่ะเราตามความคืบหน้าให้ต่อกรณีที่ไปพบศพผู้ชายคนนึงค่ะ
อายุสักประมาณยี่สิบสี่ปีนะคะถูกทิ้งลงไปในเหวเหวนี้ลึกประมาณสักสิบเมตรได้
เป็นจุดชมวิวเขาขาดอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปพบศพบอกว่าคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบห้าวัน
ศพก็เน่าเปื่อยแล้วเหลือแค่โครงกระดูกกระโหลกศีรษะแล้วก็มีชิ้นส่วนเนื้อบ้างนะคะ
แต่ยังมีพวกเครื่องประดับติดตัวอยู่ทีเนี้ยมีญาติของนายสถาพรยินดีหรือเต็กอ้าน
เขาไปบอกตำรวจว่าศพที่เจอน่าจะเป็นนายสถาพรแน่
เพราะเขาจำแหวนที่นายสถาพรใส่ได้แล้วเขาก็เปรียบเทียบกันดู
ภาพขวามือนะคะ ใส่แหวนอยู่แล้วก็ที่ศพก็เจอแหวนแหวนวงเดียวกันเลย
ทีนี้มีผู้ต้องสงสัยแล้วค่ะหนึ่งคนตำรวจบอกว่าเรียกตัวมาสอบปากคำแล้วนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกประวิทย์เอ่งชวนผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
ได้เรียกประชุมชุดสืบสวนเพื่อร่วมคลี่คลายคดีนี้นะคะ
ที่พบศพชายวัยยี่สิบสี่ปีถูกฆาตกรรมทิ้งศพลงไปในเหวลึกกว่าสิบเมตร
บริเวณใกล้จุดชมวิวเขาขาดตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เพื่อสรุปแนวทางการสืบสวนสอบสวน
ซึ่งการประชุมของตำรวจไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าร่วมฟังนะคะ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าการทำงานของตำรวจคืบหน้าไปมากแล้วค่ะ
ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสจากพยานบุคคล
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้จุดที่พบศพ
เบื้องต้นก็เชื่อว่าศพนี้ก็น่าจะใช่นายสถาพรยินดีหรือเต็กอ้านอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ญาติพี่น้องไปยืนยันนี่แหละค่ะตำรวจก็บอกว่าเบื้องต้นน่าจะใช่คนคนเดียวกัน
เพราะว่าเรื่องของเสื้อผ้าที่นายสถาพรสวมใส่กับเสื้อผ้าที่อยู่ที่ศพ
โดยเฉพาะแหวนที่มีหินสีน้ำตาลแหวนเงินก็ต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อยืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าน่าจะใช่ ครับ
ตำรวจก็ระดมกำลังมาจากหลายหน่วยค่ะเพื่อที่จะคลี่คลายคดีนี้นะคะ
และล่าสุดมีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งเป็นผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปีนำตัวมาสอบปากคำแล้ว
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้แล้วก็จะมีการขยายผล
ติดตามคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุเพราะไม่เชื่อว่าจะก่อเหตุคนเดียว
น่าจะร่วมกันก่อเหตุหลายคนเพราะว่าศพถูกมัดเท้าถูก
โยนทิ้งลงไปด้วยนะคะคาดว่าฆ่าจากที่อื่นแล้วเอามาโยนทิ้งที่นี่ซะด้วยซ้ำ
ทีนี้ค่ะเบื้องต้นคาดว่าชนวนเหตุน่าจะมาจากการทะเลาะกัน
ผู้ตายอาจจะไปทะเลาะกับกลุ่มคนร้ายแต่เบื้องต้นก็ยังไม่แน่ชัดว่าไปทะเลาะกัน
หรือว่าไปมีเรื่องอะไรกันนะคะคดีนี้ตำรวจภูทรวิชิตไปตรวจสอบศพตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
อย่างที่บอกว่าสภาพศพค่อนข้างจะเน่าเปื่อยเหลือโครงกระดูกเหลือกระโหลกศีรษะ
ชิ้นส่วนเสื้อผ้าเท้าทั้งสองข้างเนี่ยถูกมัดเอาไว้นะคะมีเชือกไนลอนสีแดงมัดเท้าเอาไว้อยู่
นิ้วกลางข้างขวาสวมแหวนแล้วแหวนนี้เป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงไปว่าศพนี้น่าจะคือนายสถาพร
แต่ไม่พบหลักฐานอื่นนะคะว่าผู้ตายเป็นใครบัตรประชาชนหรือบัตรอะไรตามตัวเนี่ยไม่มีเลย
ว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบห้าวันคาดว่าถูกฆ่าจากที่อื่น
ทิ้งศพที่นี่เพื่อเป็นการอำพรางคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่ามีคนแจ้งคนหายเอาไว้เมื่อเดือนมีนาคมก็คือครอบครัวของนายสถาพร
พอมาขอดูสภาพศพขอดูเสือผ่าดูแหวนที่ศพนะคะครอบครัวก็เลยยืนยันว่านายสถาพรแน่
หายไปตั้งแต่มีนาคมอะค่ะตามหากันผ่านโลกโซเชียลแจ้งตำรวจเอาไว้ด้วย
แล้วก็เพิ่งมาเจอเป็นศพเมื่อวานนี้นายสถาพรคนนี้นะคะเคยเป็นข่าวดังคุณผู้ชม
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นม้าทรงของศาลเจ้าที่เขาจะร่วมแห่กันนะคะในประเพณีถือศีลกินผัก
แต่จังหวะที่ประกอบพิธีเขาจะมีการเหมือนกับใช้ดาบแทงทะลุแก้มอะค่ะ
แต่ว่าปลอกดาบที่แทงเนี่ยมันไปติดอยู่กับกระพุงแก้ม เอาออกไม่ได้
ก็เลยต้องให้กู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ตอนนั้นเป็นข่าวดัง
คราวนี้เนี่ยพบเป็นศพเสียชีวิตนะคะ ถ้าใช่นายสถาพรจริงจริงนะ
เพราะว่าคดีเผาแล้วก็อำพรางด้วยการฆ่าแบบนี้เนี่ยหลายคดีคนร้ายคือหลักฐานมันเหลือ

เหมือนน้องผู้หญิงที่มีสร้อยคุกกี้รันใช่ไหมที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ